ส่วนอีกหนึ่งคนนะคะก็แรงไม่แพ้กันเลยค่ะ
ขอเคลียร์หน่อยละกันน้องใบเตย

เรื่องคลิปเขาก่อนหน้านี้ที่แบบ

อันนี้ไงหลายคนก็บอกด่าหนักนะ

น้องใบเตยไลฟ์ระหว่างการแต่งหน้าไลฟ์สดอยู่
ก็มีคนถามว่าว่าเออทำไม
ดัจจริตหรือเปล่ากระแดะหรือเปล่า

น้องก็เลยร่ายยาวอธิบายมาเลยบอกว่า
ที่ผ่านมาชีวิตเธอเจอเหตุร้ายมันเยอะ

ก็เลยฝังใจกับอุบัติเหตุเพราะว่า
กลัวว่ามันจะเกิดขึ้นกับเรื่องที่ไม่คาดคิด

บอกว่ากลัวว่าไฟมันลุกแล้วมันจะไหม้นะ
ใบเตยเป็นดาราก็เป็นคนนะคะ
จะกลัวในเรื่องที่ไม่ควรกลัวไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนในไลฟ์ของน้องเตยหน่อยค่ะ

มันก็เลยทำให้ฝังใจว่า
ต่อไปเนี้ยอะไรที่แบบเสี่ยงกับชีวิตอะ
จะไม่กล้าทำเด็ดขาด

เข้าไปยุ่งเลยแม้แต่นิดเดียว

ดาราก็เป็นคน ดาราก็มีความกลัว

มีความแบบมีปมอะ
เก็ตปะเออ ทุกคนก็มีไงดาราก็คือมนุษย์
เพราะฉะนั้นเนี่ย ดาราก็คือทำอะไรก็ได้
ที่แบบเหมือนคนธรรมดาทำ

ขึ้นนิดนึงแล้วนะไม่ได้ดัจจริตนะ
แต่เอาจริงนะคุณผู้ชมปกติแล้ว

แต่ครั้งนี้บอกเลยว่าทุกคนซัพพอร์ตใบเตยนะ

ตามสคริปต์เป๊ะเชอรี่